เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเจอตรีชัยนรงค์เขาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ

มาตามเอาชีวิตถึงสามครั้งสามหนด้วยกัน

เขาเล่ามาจากความเชื่อของตัวเองนะคะว่า
สิร์ตเนี่ยค่ะไปกับต่างจังหวัดบ่อยๆค่ะ ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำสามรอบเลยคุณผู้ชม
และทุกครั้งนะคะก็จะมีผู้ชายร่างใหญ่ๆนึกภาพตามนะร่างใหญ่ๆลูกตาสีแดงเนี่ยมายืนจ้องหน้าตลอดค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่ายมทูตค่ะยมทูตเขามารอเอาชีวิตเราหรือเปล่าค่ะ
จนมีครั้งหนึ่งนะคะเจ้าตัวเอ่ยปากบอกเลยว่าเอ้าถ้ารอดตายเนี่ยจะบวชให้ค่ะแค่นั้นท่านก็หายไปค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะหนุ่มตรีเขาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนตัวค่ะ
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าท่านคงมาเตือนไม่อยากให้ใช้ชีวิตแบบด้วยความประมาทค่ะ
ด้วยความที่ทำงานหนักนะนอนน้อยวันละสองชั่วโมงขับรถแบบนี้แหละค่ะ
วิ่งรอกไม่ไหวท่านเลยมาเตือนค่ะนะคะ
แต่วันนี้ไม่หมดเพียงเท่านั้นคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องขนลุกค่ะ
คุณเห็นไหมคะว่าตรีทำไมต้องไว้หนวด
เพราะว่ามีผู้ใหญ่มาทักนะคะว่าไว้หนวดแล้วมันจะดีมันจะเห็ง

เวลามันมีหนวดมันเหมือนมีอีกคนนึงที่ซ้อนเราอยู่

อีกอย่างเวลาโกนหนวด แบบเกลี้ยงเนี่ย
รู้สึกว่ามันจะมีเรื่องให้ไม่ค่อยสบายใจ

คนที่ทักก็คือพี่ทงชัยประสงค์สันติ

ว่าคือหน้าของด้วยความที่คุณตรีเนี่ยเขานับถือพ่อแก่นะคะ
พอมีหนวดนะก็จะคล้ายคนแก่นิตรีเล่าให้ฟังเลยคุณผู้ชมลองดูหน้าจอค่ะ
พอมันเหมือนมีเงาอีกร่างนึงมาพอมีเงาร่างนี้มาเนี่ยมันทำแบบทำให้ความแบบฉายชัดบนหน้าจอเนี่ยมันโดดเด่น
เขาเชื่อแบบนั้นเออนะคะก็เป็นความเชื่อทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะ